หลังจากนายกรัฐมนตรี ได้พูดเรื่องของผู้กำกับใช่ไหมครับ

นอกจากเรื่องของผู้กำกับก็คือตำรวจ
แล้วก็เป็นประเด็นเพราะว่ามันก็อาจจะไปเข้าข่ายผิดรัฐธรรมนูลไหม
ตอนนี้ฝ่ายค้านก็ออกมาตั้งคำถามนะครับเยอะแยะมากมาย
ล่าสุดวันนี้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกลนั้นก็ประกาศ
ว่าจะมีการสืบหาในส่วนของความเชื่อมโยง
ผู้กำกับการที่รับตำแหน่งใหม่ที่นายกรัฐมนตรีพูดถึง
มีใครบ้างแล้วมันไปเชื่อมโยงกับใครบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผู้สื่อข่าวนั้นก็ยังคงสอบถามทางนายกรัฐมนตรีนะฮะ
คุณเศรษฐาทวีสินครับถึงประเด็นที่พูดกับสสเพื่อไทยสื่อให้เข้าใจว่า
มีสสเนี่ยขอตำแหน่งผู้กำกับการ จนกลายเป็นประเด็นร้อน
ทางกรรมาธิการตำรวจครับของทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นก็เตรียมเชิญไปชี้แจง
ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนั้นจะมีการบอกแล้วนะ
ว่า ไม่ได้เข้าไปก้าวกายนะครับ
และถ้าถูกเรียกให้ไปชี้แจงก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอน
ผู้สื่อข่าวเนี่ยถามด้วยนะครับกรณีที่ทางพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
นะครับแนะนำให้ลาออกจากตำแหน่งนายกเพื่อความสง่างามนะฮะ
ป๊าเสรีก็โพสต์ เฟซบุ๊กนะฮะ นะครับถึงเรื่องนี้นี่อยู่ทาง ค่ะ
ขวามือเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ นายกรัฐมนตรีนั้นไม่ ค่ะ
ตอบคำถามนี้ครับมีการยืนนิ่งแล้วก็ยิ้ม
ก่อนจะพูดว่าขอคำถามต่อไปนะฮะ
คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับ
ผมก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่าจริงแล้วไม่ได้มีการก้าวไก่ นะครับ
ถ้าเกิดต้องถ้าเกิดเรียกมาก็คงต้องต้องว่าไปตามขั้นตอนนะครับ ต้องถามต่อไปครับ เนี่ยคุณผู้ชมครับ คือ อ่าไม่รู้ว่าเจตนาวันนั้นคืออะไรนะฮะ อืม ค่ะ

สองวันแล้วนะคะ ที่ยังไม่เรื่องนี้ยังไปต่อ ใช่
คือถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานกตร.
คณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะฮะมีส่วนในการโหวตในการเลือก
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของการ โยกย้าย ผู้กำกับ ผม ก็ชี้แจงไปแล้ว
ซึ่งรัฐมนูลกำหนดเอาไว้เนี่ยนะฮะนี่เป็น เรื่องของทางตำรวจนะ ค่ะ
เขามีการดำเนินการกันนะเป็นหน้าที่ของสตช.
ทางคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะครับสสบัญชีรายชื่อก้าวไกล
มองว่าคำพูดของทางนายกเศรษฐาชัดเจนว่า
หมายถึงการขอตำแหน่งนายตำรวจระดับผู้กำกับการครับ
เพราะว่าเป็นการพูดถึงการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบ
คงไม่ได้หมายถึงผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ
ส่วนที่พูดว่ามีคนขอเข้ามาเยอะ
นายกนั้นกำลัง พูด กับทางส สเพื่อ ไทย ค่ะทำซีรีส์ผู้กำกับภาพยนตร์ ไม่ได้เนาะ ผู้ กำกับ ภาพยนตร์ผู้กำ
ก็คงไม่ได้หมายถึงสัมภเวสีโอ้โหเนี่ยดูเดือดนะ
ขอให้ยอมรับกันมาตรงๆตนอยากจะเอายา
ไปทาสีข้างให้นายกเพราะว่าคงจะอักเสบพอสมควร นะครับ โอ้ ค่ะ
วันหนึ่งพูดยางอีกวันพูดยาง
ตามสไตล์คุณวิโรจน์เลย นะคะ อืม ใช่แนวแบบ ดุดันดุเดือด

แทนรัศดรจะตั้งกระทู้ถามเรื่องนี้ครับ
แต่ว่าในช่วงนี้จะใช้กลไกของคณะกรรมธิการ
ในการตรวจสอบนะฮะคือช่วงนี้อยู่ในช่วงของการปิดประชุมสภานะครับ
โดยตนจะหาเส้นทางโยงครับ
ว่าผู้กำกับการที่เพิ่งรับตำแหน่งใหม่เนี่ย
คนไหนมีสายสัมพันธ์เป็นเครือข่ายของสอสอคนใด
สเขตนะฮะในจังหวัดไหนบ้าง
แล้วค่อยไปถามนายกรัฐมนตรีเป็นรายคนว่าใช่ไหม

คุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศบางช่วงนะฮะของการ สัมภาษณ์คุณวิโรจน์วันนี้ครับ ไอ้คนคนนั้น คนของเขา ไอ้คนที่ขอนี่เป็น คนสัมภเวสี วันนั้นนี่อยากจะเอายาไป
ทาสีข้างให้ท่านนะครับท่านคงค่อนข้างจะอักเสบพอสมควรเดี๋ยวผมก็จะไปหาทางโยงครับว่าผู้กำกับที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งใหม่จากพันตำรวจโทเนี่ยที่เพิ่งขึ้นมาเป็นพันตำรวจเอกและเพิ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้กำกับเนี่ยใครอยู่ในจังหวัดไหน
อยู่ในสถานีตำรวจใด และมีเครือข่ายความสัมพันธ์โยงใยกับสสคนไหน นี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นร้อนแรงมาจนถึงวันนี้นะคะถึงแม้ว่าเมื่อวานนายกจะตอบคำถามไปแล้วก็ตาม
แต่ดูเหมือนว่าก็ยังคงมีคำถามตามมาอีกเรื่อย

สำหรับประเด็นเรื่องผู้กำกับที่นายกพูดไปเมื่อวันก่อนค่ะ